ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ประมาณตีสามนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าสอนอบางเขน
หน้าโรงพักเลยนี่ฮะตำรวจก็วุ่นเลยต้องมาควบคุมตัวนะครับ
เขาก็อ้างว่าเขาเป็นทหารอากาศด้วยนะ ตรวจสอบแล้วเป็นทหารอากาศจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจาก มีรุ่นน้องของทหารอากาศคนนี้ ไปถูกทำร้ายร่างกาย
ตอนที่ไปดื่มกินอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วน้องชายของคนที่บอกว่าเป็นทหารอากาศเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุทะเลาะวิวาสถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปไล่ทุบรถยนต์ของชาวบ้านเขาหลายคัน
เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายตัวเองก็เลยไล่ทุบรถชาวบ้านเขา
เพื่อนก็ต้องกันช่วยห้ามแล้วก็ถูกนำตัวมาที่สอนอบางเขนเพื่อมาลงบันทึกประจำวันรับผิดชอบค่าเสียหาย
พอมาถึงสถานีตำรวจ น้องชายก็โทรไปบอกพี่พี่ชายมาถึงตะโกนดังลั่นหน้าสถานีตำรวจเลย
บอกใครมาทำน้องฉันนี่แต่พูดไม่เพราะเหมือนผมนะ แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าโรงพัก
ตำรวจก็ต้องมาระงับเหตุครับชายคนนี้ก็มีท่าทีขัดขืนโวยวาย
แต่ก็สามารถควบคุมตัวได้นะฮะก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็สอบปากคำ
เนี่ยกระสุนยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุเก้ามมนะฮะตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับสนบางเขน ก็ได้แจ้งข้อหาไปนะครับ
สองข้อหาที่ถูกแจ้งนะครับนายทหารคนนี้ก็คือเรื่องของการพกพาอาวุธ
แล้วก็การยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง ปืนนี่เจอในรถนะ
ท่านภูมิครับการตำรวจนครบานสองบอกว่าการกระทำถือว่าเข้าข่ายความผิด
ฐานใช้อาวุธปืนยิงในสถานที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งตรงนี้เป็นกฎหมายของพลเรือนนะครับ
พนักงานสอบสวนสอบปากคำแจ้งข้อหาแล้ว
ทหารอากาศคนนี้ก็ใช้วงเงินห้าหมื่นบาทในการประกันตัวไป
ส่วนปืนที่ก่อเหตุ ตรวจสอบพบว่าเป็นปืนของผู้ก่อเหตุ
ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ แต่คดีนี้เป็นความผิดในฐานะพลเรือนนะครับ
ไม่ต้องส่งตัวให้นายทหารพระธรรมนูลแต่ก็กำชับให้พนักงานสอบสวน
ทำคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ขณะที่เรื่องของทหารอากาศไปก่อเหตุแบบนี้ก็คือไปยิงปืนหน้าสถานีตำรวจ
เรื่องนี้นะครับทางพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยโคศกกองทัพอากาศ
เปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารอากาศทราบเรื่องแล้วนะครับ
กำชับให้ดำเนินการเรื่องนี้ตามกฎหมายถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
ในส่วนของตำรวจก็ดำเนินคดีไป
ทางวินัยต้นสังกัดจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบวินัยตามระเบียบนะครับ
เดี๋ยวให้ทางกฎหมายอาญาตามบ้านเมืองเนี่ยเขาจัดการก่อน
พฤติกรรมการยิงปืนแบบนี้การก่อเหตุแบบนี้มีลักษณะที่ต้องถูกตรวจสอบทางวินัยแน่นอน
เดี๋ยวทหารอากาศเขาบอกว่าเขาตรวจสอบให้นะครับ ค่ะ